ขยับไปที่จังหวัดชุมพรนะฮะเกิดเหตุทหารพรานรัวสังหารพ่อเลี้ยงฮะ
รัวสังหารคือตายคาที่เลยทหารพรานอายุน้อยมาก
พ่อเลี้ยงอายุน้อยมากทหารพรานอายุสามสิบสองพ่อเลี้ยงอายุสามสิบเจ็ด
อายุห่างกันห้าปีรัวยิงไปห้านัดซ้อนฮะ
ผู้เสียชีวิตคือนายนิรัติปัชฉิมมาอายุสามสิบเจ็ดปี
โดนอาวุธปืนเนี่ยรัวยิงครึ่งบนของร่างกาย
แก้มมาโดนไปหนึ่งแขนซ้ายลำตัวโดนไปอีกสอง
ขาซ้ายอีกอีกหนึ่งขาขวาอีกหนึ่งรวมทั้งหมดเนี่ย

ส่วนภรรยาของนายนิรัตน์ชื่อว่านางกาญจนา

เหตุการณ์นี้บอกว่าคนลงมือไม่ใช่ใครอื่นฮะ
เป็นลูกชายของนางกาญจนาเอง

ชนชนกเป็นอาหารพานอยู่จังหวัดนราธิวาส

แต่นิรัติเนี่ยเพิ่งมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสักแปดเดือน
ลูกชายกับนิรัติอายุใกล้เคียงกันมาก
ลูกชายก็คือชนชนกอายุสามสิบสองปี
นิรัติแฟนใหม่อายุสามสิบเจ็ดปีอายุห่างกันห้าปี
ลูกชายยังเรียกคุณนิรัติว่าพี่บ่าวเลย
ภาษาใต้ภาษาชุมพรเนี่ยเรียกว่าพี่บ่าวเลยแต่ก่อนเกิดเหตุมีเรื่องแปลกๆอยู่สองเรื่องเรื่องแรกไม่เคยทำคือไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาเหมือนมาขอขมาแม่แม่ก็งงๆแต่รับเอาไว้จากนั้นมาพากันออกไปรับประทานอาหารแล้วลูกชายเลี้ยง
อาหารมื้อนี้พอกลับมาบนโต๊ะอาหาร
ระหว่างที่มีการกราบแม่ลูกชายกราบแม่
ไม่มีการทะเลาะวิวาสอะไรกันเลย
ปากเสียงสักแอกก็ไม่มีแต่หลังจากกลับมาถึงบ้านแล้ว
อยู่ดีชนชนกพกปืนขึ้นมาแล้วก็ควักปืนออกมา
ยิงนายนิรัติจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่เสียชีวิตคาบ้านฮะ
ตำรวจภูทรสวีตามจับตัวนายชนชนกได้
หลังจากก่อเหตุยิงปุ้งยิงพ่อเลี้ยงแล้วเนี่ย

แม่ก็ตกใจแล้วแต่ว่าเสียงมันดังมากไม่ต้องแจ้งนะฮะ

สกัดจับนายชนชนกได้หลังจากห่างจากพื้นที่บ้านเนี่ย
หลายสิบกิโลเมตรไปตามจับตัวได้ฮะ
ให้การวกวนมากให้การวกวนมากว่าทำไมถึงต้องยิง
พ่อเลี้ยงอายุที่มันใกล้เคียงกันเดี๋ยวฟังจากนายชนชนกครับ ทำไมถึงได้ก่อเหตุอะทำไมถึงได้ก่อเหตุมันเป็นปัญหาไงปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหา ปัญหาที่บ้าน ที่บ้านครับ เขาแม่ผมเพิ่งออกมาจากคุกแล้วอยู่คนเดียว เพิ่งออกมาแล้วอยู่คนเดียวแล้วทีนี้เขา มั่วสุมยาเสพติดบ้านตรงข้ามครับ ผมแจ้งเพื่อนไปตชดให้ไปจับ
คือติดตามโทรศัพท์ผมอยู่ก็รู้ว่าผมแจ้งอะไรแบบนี้
เขาก็เลยหนีไปแล้วทีนี้เขาก็มาอยู่ที่บ้านผม
นักข่าวก็งงตำรวจก็งงกับคำให้การของนายชนชนกครับ
เพราะว่าเหมือนอ้างอิงว่าเพื่อนบ้านติดยาเสพติดแม่ติดยาเสพติด
แต่ไม่ได้มีคำไหนที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพ่อเลี้ยงรายนี้เลยนะฮะ
ตำรวจก็ดำเนินคดีชนชนกตามกฎหมาย
หลังจากมีการรัวยิงพ่อเลี้ยงห้านัดซ้อนครับ